ส่วนเรื่องต่อไปก็ต้องให้กำลังใจเหมือนกันนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้เราบอกว่าคนวงการบันเทิง
ก็ได้รับผลกระทบจากโควิดรอบนี้หลายคนละงานเงินก็โดนแคนเซิลกันไปนะ
รวมไปถึงสาวกระแตอาสยามด้วยเธอเนี่ยเตรียมซ้อมเต้นจนเธอบอกเนี่ย
โพสต์ลงไปว่าเธอซ้อมโชว์ใหม่ซ้อมจนเต็มที่ถึงขั้นว่าใช้คำว่าอาเจียนอะ
อ้วกคาห้องซ้อมกันไปเลยอะค่ะแต่ปรากฏว่างานถูกแคนจ้ะ
ซื้อตัวไปแคนาดาจ้ะแคนเซิลนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ได้ขึ้นโชว์ถูกแคนเซิลเกือบหมดทุกงาน
ซึ่งเธอก็ยอมรับกับบันเทิงไทยรัฐนะบอกว่าโอ้เอาจริงหน่อยนะ
น้อยมากตอนได้รับโทรศัพท์ในการขอยกเลิกงานเนี่ยค่ะแต่ก็เพื่อ
ความปลอดภัยของทุกคนเนาะเธอเข้าใจแล้วก็ยินดีให้ความร่วมมือมากนะคะ
หมดไปเป็นแสนเหมือนกันเนาะไปฟังกระแตกันดูจ้ะ
ซ้อมมาแล้วเหรอดาวติ๊กต๊อกกลับมาแล้วเหรอ ซ้อมแล้วเพราะว่าในโชว์เธอก็มีซ้อมกันไปแล้ว

ที่พูดไว้เลยนะไม่ปล่อยให้แฟนคลับรอนาน
เห็นไหมจ๊ะเต็มที่มากส่วนแดนเซอร์
ของเธอมาขยับแข้งขยับขาซ้อมเต้นผ่าน

ซ้อมจนอ้วกขาห้องซ้อม
ก็ดูสิคะแซ่บมากไปดูคลิปกันเลยจ้า
คอเวอร์

หยุดแล้วนะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมแล้วกันนะคะซ้อมเอาไว้

ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องแบบว่ามาเต้นแบบนี้แล้ว